แม่บ้านประจันบาน
แม่บ้านพารวย
คุณรีม พัชริยาบุญเกื้อ เจ้าของไอเดียงานฝีมือสุดเก๋
เนรมิตเครื่องประดับและของใช้ธรรมดา เพิ่มมูลค่าได้มากกว่าเท่าตัว
เมื่อช่วงที่แล้วสาวๆได้หัดทำกระเป๋าในรูปแบบที่ตัวเองชื่นชอบกันไปแล้ว
มาพูดคุยกันต่อกับคุณดรีมพร้อมกับให้คะแนนกันหน่อย
ว่าจะวางขายที่ร้านได้หรือไม่
แล้วตอนนี้นี่ทั้งหมดคุณดรีมทำคนเดียวหรือเปล่า?
อ่าถ้าไม่มีออเดอร์จะทำคนเดียวแต่ว่าถ้าติดออเดอร์เนี่ยเราจะมีคนช่วยทำอะค่ะ
ใช่ค่ะแล้วคิดจะเปิดสอนบ้างไหมคะ
มีที่คิดไว้อยากทำเวิร์คชอป
ช็อปสอนการทำเทคนิคต่างในการทำพวกเครื่องประดับหรือกระเป๋า
เทคนิคในการติดให้ยังไงให้มันเนี๊ยบให้มันแบบแมทสียังไงให้มันดูแบบน่ารัก
เคยรับออเดอร์เยอะสุดเท่าไหร่?

อันนี้ให้คนช่วยคือมันเป็นจำนวนซ้ำๆกันเราสามารถทำตัวอย่าง ตัวอย่าง
แล้วก็ให้คนช่วยติดตามอะไรอย่างนี้ค่ะ
ที่ทำมาลายไหนมันยากที่สุดคะ?
ลายไหนยากสุดอืมส่วนมากลายจะไม่ยากแต่ว่าตอนคิด
คิดที่จะทำลงไปจะยากตรงขั้นตอนนี้มากกว่า
แล้วมันเคยหมดมุกไหมหมดไอเดีย

สมมุติเราก็หาแรงบันดาลใจดูงานต่างประเทศบ้าง
แล้วก็มาแบบมาทำเป็นของเรา

จริงนะตอนแรกเราก็มองว่าก็แค่แปะยิงปืนกาว

ที่เราเลือกสีมาวางอะไรเงี้ยหยิบผิดเนี่ยตอนนี้เสียใจอยู่ว่าอุ้ยน่าจะหยิบสีนี้มาไม่น่าใจร้อนเลยอย่างเงี้ยใช่ไหมเพราะทุกอย่าง เพราะทุกอย่างมันสามารถแบบเปลี่ยนนิดเดียวอารมณ์ น่ารัก

อันนี้น่ารักค่ะน่ารัก
เราเป็นผู้ใหญ่ไง
เดียตกแต่งเหล่านี้นะคะบอกเลยว่าไม่มีที่สิ้นสุดจริง

ออกมาได้สวยและทำเป็นธุรกิจ
สามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้ขนาดนี้เนอะ
ใช่สำหรับคุณแม่บ้านนะคะที่กำลังมองหาแรงบันดาลใจเก๋นะคะ
ก็ลองหาแบบสิ่งใกล้ตัวของตัวเอง
ก็หยิบจับมานะคะให้มันเป็นแบบว่า

ต้องขอย้ำกันเอาไว้อีกสักครั้งนะคะว่า
มันสามารถสร้างเงินสร้างทอง
ทำให้คุณแม่บ้านพากันรวยได้จริง

ถ้าอย่างนั้นตอนนี้เนี่ยให้คุณดีมเนี่ยฝากร้านของตัวเอง

ร้านจะอยู่ที่อาจจะรู้จักโครงการสิบแปดซอยสามค่ะ

และใครที่สนใจนะคะชอบมากกระเป๋าที่พี่ท็อปทำนะคะ
ติดต่อเข้ามาได้เลยคุณดรีมจะให้ราคาพิเศษ
เนาะรู้ว่าคนอยากได้เยอะใบเนี้ย
Masterpiece ใช่ค่ะนะคะยังไงวันนี้ต้องขอบคุณคุณดรีมมาก ๆ เลยนะคะ เหรอคะ
เพราะฉะนั้นวันนี้คุณดรีมมาอยู่กับเรามีของรางวัลมาแจกด้วย
กี่รางวัลคะแม่ คือของพวกเรา ไม่ใช่ สามรางวัล สงสารคุณผู้ชมมาสิ
เป็นของคุณดรีมจริงมาแจกป่ะ ใช่
อ่านะคะไปตอบเล่นเกมกันได้เลย อ่าวันนี้ต้องขอบคุณน้องดรีมมากๆเลยนะคะ
มาแชร์ไอเดียเก๋แบบนี้ขอบคุณค่ะ
และสำหรับคุณผู้ชมที่เข้ามาชมไม่ทัน ก็เข้าไปดูย้อนหลังกันได้ที่เว็บไซต์ไทยรัฐทีวี
พบกันใหม่เวลาดีๆแบบนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ